หกนาฬิกาสี่นาทีนะคะวันนี้ต้องลุ้นกันเอาใจช่วยจังหวัดภูเก็ตนะคะ
เป็นหนูทดลองเอ้ยไม่ใช่เป็นภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์
เป็นจังหวัดนำร่องไปก่อนนะคะแต่บางคนเนี่ยโดยเฉพาะชาวภูเก็ตบอกว่า
ก็วัดดวงเสี่ยงดวงวันนี้ก็เลยเป็นวันวัดดวงแล้วก็เสี่ยงดวงนะคะ
คุณผู้ชมทีนี้เนี่ยบรรยากาศเนี่ยคุณทัศนัยโค้ดทองเมื่อวานนี้นะคะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปบอกว่าบรรยากาศเงียบเหงานะคะ
แต่เอาล่ะยังไงวันนี้ก็ต้องเดินหน้ารับนักท่องเที่ยว
นายกจะลงพื้นที่ไปเป็นประธานเปิดงานด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ก่อนรับนักท่องเที่ยวเมื่อวานนี้เขาก็มีการบวงสวงเอาเลิกเอาชัยกันก่อนค่ะ
นี่คือกิจกรรมเมื่อวานนี้ที่วัดม่วงโกมารพัฒน์อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต
ส่วนราชการเอกชนประชาชนเข้าร่วมพิธีค่ะ
มีการเจริญพระพุทธมนต์บวงสวงเท้าเทพกษัตรีเท้าศรีสุนทร
ก็เป็นสิ่งที่ชาวภูเก็ตเคารพศรัทธานะคะ
เพื่อเอาเลิกเอาชัยในการเปิดเมืองภูเก็ต
เพื่อความเป็นสิริมงคลเสริมสร้างขวัญและกำลังใจ
เพื่อให้การดำเนินการทุกอย่างเนี่ยเป็นไปอย่างเรียบร้อยแล้วก็ราบรื่นนะคะ
เพราะที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าคนภูเก็ตเองก็เสียขวัญเสียกำลังใจไปมาก
เพราะฉะนั้นก็ต้องร่วมแรงร่วมใจการฝ่าฟันวิกฤตไปได้
ให้การท่องเที่ยวในภูเก็ตกลับพลิกฟื้นขึ้นมา
และถ้าเกิดว่า ภูเก็ตทำสำเร็จ
นั่นแปลว่าเราจะเห็นอนาคตของภาคธุรกิจท่องเที่ยวแล้ว
ไหมคะแปลว่าจังหวัดอื่นเนี่ยก็อาจจะเปิดได้
ถ้าเกิดว่าคนในจังหวัดฉีดวัคซีนถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่
แล้วก็วันนี้สักประมาณเจ็ดโมงเช้านะคะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็จะบินไปที่จังหวัดภูเก็ต
ไปตรวจเยี่ยมระบบการคัดกรอง
แล้วก็ไปต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ด้วยตัวท่านนายกรัฐมนตรีเอง
ซึ่งต่างชาติที่มาเที่ยวที่ภูเก็ต
โครงการภูเก็ตแซนบ็อกเนี่ยไม่ต้องกักตัวเป็นเวลา สิบสี่ วันแล้วนะคะ
เข็ม ฉีดวัคซีนแล้ว ฉีดวัคซีนแล้วสองเข็ม

ไปดูบรรยากาศยามค่ำคืนกันบ้างคุณทัศนัย
พาไปเดินดูนะฮะ ค่ะ

ยังมืดมิดอยู่เลยนะฮะ

นักท่องเที่ยวเนี่ยเดินไหล่ชนไหล่ชมแสงสีนะฮะ

ก็นับหัวได้อะ นะฮะ มืดสนิทฮะ
เป็นถนนที่เงียบสงบร้างไร้ผู้คนมาตลอด นะฮะ

แต่ว่าผู้ประกอบการสถานบันเทิงบอกว่า
โอ้โหขอรอดูก่อนขอรอดูก่อน

เพราะสถานบันเทิงเนี่ยยังไม่ได้รับอนุญาตด้วยนะครับ
ก็ทำให้มีเพียงร้านค้าเล็กสามสี่ร้านเปิดร้านทำไมต้องเปิดรู้ไหม

จ่ายค่าเช่าไปแล้วก็จำใจต้องเปิด

บางสัปดาห์นะทั้งสัปดาห์ขายได้เท่าไหร่รู้ไหมครับ
เรียบหาดป่าตองก็เริ่มมีร้านค้าที่เตรียมข้าวของมาตั้งวางเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวบ้างแล้ว
แล้วเขาฉีดวัคซีนกันแค่ไหนแล้วล่ะนะฮะสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ต
รายงานว่านับถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนฉีดวัคซีนเข็มแรกไปแล้ว
ให้ชาวภูเก็ตที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ภูเก็ตต้องชนะ ดอท คอม เนี่ย
หรือ สามแสนแปดหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด รายจากจำนวนเป้าหมาย สี่แสนหกหมื่นหกพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด รายก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ
ขณะที่มีผู้ฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้วอยู่ที่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ หรือว่า สองแสนเก้าหมื่นแปดพันสามร้อยสี่สิบสี่ ราย
ส่วนที่มีข่าวลือขึ้นมาในโลกออนไลน์บอกว่านี่ไงนี่ไงมีคนที่ภูเก็ตติดเดลต้า
เดลต้าคืออะไรเดลต้าคือโควิดสายพันธุ์อินเดีย
ได้รับคำยืนยันจากทางราชการแล้วนะครับว่าคนที่ติดนั้นไปจากกรุงเทพมหานคร ใช่
แล้วก็ได้รับการตรวจคัดกรองผ่านตอนที่เขาจะเข้ามาในภูเก็ต
ฉะนั้นก็ไม่เกี่ยวกับการที่มีคนภูเก็ตแท้ๆจริงๆติดเดลต้าขึ้นมา

เป็นคนกรุงเทพที่เอาเข้าไป ใช่ครับ
บรรยากาศเงียบเหงาอย่างนี้วันนี้เจ็ดโมงใช่ไหม

ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ถ้าหากภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนี่ยประสบความสำเร็จ
ซึ่งก็ต้องประสบความสำเร็จถ้าเป็นแบบนั้นต่อไปเนี่ยอีกหนึ่งร้อยยี่สิบวันข้างหน้า
เปิดประเทศไทย ให้เป็นแบบภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์แบบนี้เลย อืม
ขยับต่อไปดูตัวเลขโควิดนะฮะตัวเลขโควิดแล้วก็ดูตัวเลขของวัคซีนด้วย
ตัวเลขวัคซีนเป็นยังไงบ้างฉีดไปแล้วเก้าล้านกว่า เก้าล้านหกแสนเจ็ดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหก โดสฮะ
ก็แบ่งเป็นเข็มแรกแบ่งเป็นเข็มสองเข็มแรกเนี่ยเกือบจะเจ็ดล้านแล้ว
เข็มสองก็ใกล้ๆจะไปสามล้านแล้วนะฮะตัวเลขเมื่อวานนี้
เมื่อวานนี้ทำงานหนักมากคุณหมอ ยี่สิบเก้า มิถุนายนอ๋อตัวเลขเมื่อวานสื่อนะฮะ
ครับ สองแสนห้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ โดสวันเดียว ดังนั้นให้นับถึงเป้าร้อยล้านโดสภายใน สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
บวกลบคูณหารเรียบร้อยเอาเนี่ยเก้าล้านหกตั้งเอาร้อยล้านมาลบไป
จะเหลือตัวเลขอีกเยอะมากมายก่ายกองเหลือเกินอีกเก้าสิบกว่าล้าน
เก้าสิบ กว่าล้านนะ อีกร้อยล้านโดสใน หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ วันดังนั้น
วันนี้นับตั้งแต่วันนี้หนึ่งกรกฎาคมนี้จะต้องฉีดให้ได้ต่อวันก็คือ
เข็ม จึงจะสามารถเป็นไปตามเป้าร้อยล้านโดส ค่ะ โอ้
โอ้โหเห็นไหมเมื่อวานนี้ทำงานหนักยังแค่สองแสนใช้คำว่าแค่อย่าโกรธกันนะฮะ
คือเป้าจริงๆเนี่ยจะต้องให้ได้วันละ สี่แสนเก้า อันนี้นี่สักประมาณครึ่งหนึ่งของเป้า
เพราะฉะนั้นเนี่ยนับถอยหลังไปนับถอยหลังไปใจคอก็ไม่ดี
ส่งกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์ทุกๆท่านนะครับ
ส่วนเมื่อวานนี้ สามสิบ มิถุนายนถือว่าเป็นวันแรกที่มีการฉีดวัคซีนออนไซต์ฮะ
On-site แปลว่าอะไร on-site คือไม่ต้องจองล่วงหน้าไปลงทะเบียนหน้างานเลย
แต่อันนี้เฉพาะผู้สูงวัยอายุ เจ็ดสิบห้า ปีขึ้นไปเท่านั้น
พาคุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าปู่ย่าตายาย

ถ้าหากเราเป็นเป็นชาวบ้านชาวเมืองธรรมดาเนี่ย
ไปก็จะต้องผ่านเป็นทอดเป็นทอดเป็นทอด

เดี๋ยวทุกอย่างจะมาหาคุณลุงคุณป้าคุณย่าคุณ ยายแทน ค่ะ

สะท้อนว่าคนอยากฉีดวัคซีนเยอะ

นี่ขนาดสุปโชคนัทพงศ์โรสลินเนี่ย

ท่านเนี่ยก็ห่วงแหละแต่บางท่านก็กลัว
เรื่องของสถานการณ์โควิดมากกว่า
อธิบายอีกทีผู้ป่วยที่จะไปฉีดออนไซต์ได้
แล้วรีบหน่อยนะลูกหลานเพราะว่ามีถึง
กรกฎาคมนี้ เท่านั้นนะฮะสำหรับการฉีดออนไซต์ครับ ครับ

ต้องบอกว่าโควิดเนี่ยมันฆ่าชีวิตไม่เลือกหน้าจริงนะครับ
ไม่ว่าคุณจะยศถาบรรดาศักดิ์เป็นอะไรก็ตาม

ฆ่าชีวิตอดีตรองผู้ว่าจังหวัดนครนายกนะคะ
เป็นผู้พิพากษาสารสมทบเด็กและเยาวชน
เสียชีวิตสองศพในวันเดียวกันเลยนะคะ
ใช่ค่ะนี่ค่ะเป็นบรรยากาศ
ช่วงเช้าเมื่อวานนี้นะคะกู้ภัยของนครนายกเนี่ย
ก็ต้องนำโลงศพที่บรรจุร่างของอดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก
นั่นก็คือท่านธาดาธรรมนิยมอายุ เจ็ดสิบห้า ปีนะคะ มาทำพิธีฌาปนกิจศพ
คือใครที่ตายจากโควิดไม่ได้มีโอกาสสวดพระอภิษฐรรมศพค่ะ
คือต้องเผาเลยนะคะนี่ก็เหมือนกันนะคะ
ก็ต้องมีการเผาเลยค่ะที่วัดที่วัดโพธินายกอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
แน่นอนว่าท่ามกลางความเสียใจของลูกแล้วก็คนที่เคารพนับถือท่านทารานะคะ
ท่านธาราเนี่ยท่านธาดาเนี่ยเป็นอดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก
เสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบห้า เอ่อ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมาเวลา สิบห้า นาฬิกา
ที่โรงพยาบาลนครนายกนะฮะแพทย์สรุปสาเหตุการเสียชีวิต
โรคโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้าอินเดียด้วย แล้ววันเดียวกัน
ภรรยาของท่านก็เสียชีวิตด้วยสาเหตุเดียวกันอดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกท่านนี้ค่ะ
ท่านเข้ารักษาด้วยอาการหลังจากที่ทราบว่าติดเชื้อโควิดมาตั้งแต่วันที่สองมิถุนายน
ก็แปลว่ารักษาอยู่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด วันก็เสียชีวิตนะคะ
ลูกสาวของท่านค่ะบอกว่าพ่อน่าจะติดเชื้อมาจากโรงพยาบาลแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานคร
เพราะเธอเพิ่งพาพ่อไปรักษา รักษาตาที่โรงพยาบาลดังกล่าว
แล้วระหว่างทางพ่อก็ไม่ได้แวะไปไหนเลยนะคะ
หาหมอเสร็จที่โรงพยาบาลที่กรุงเทพก็ตีรถกลับบ้านที่นครนายกทันที
ส่วนแม่ของเธอก็น่าจะติดมาจากพ่อนะครับ
พอรู้ว่าติดปุ๊บก็ไปรักษาตัวแล้วสุดท้ายท่านก็เสียชีวิตนะคะ
สรุปแล้วที่บ้านของเธออยู่ด้วยกันสิบคน
มีผู้ติดเชื้อโควิดเจ็ดคนรักษาหายแล้วสี่คน
เสียชีวิตไปสองศพตอนนี้ยังคงรักษาตัวอีกหนึ่งคนนะคะ
แต่ว่าอาการดีขึ้นแล้วแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งจริงๆกับครอบครัวค่ะ ครับ
ผมขออนุญาตอ่านข้อความนี้ก่อนที่จะอ่านข่าวนี้นะครับ
จากบุคลากรทางการแพทย์
บ้านป่วยกันทุกคนพ่อแม่ลูกแล้วพ่อก็จากไป
โดยที่แม่และลูกก็ออกไปจัดพิธีกรรมทางศาสนาให้ไม่ได้
เพราะยังพักรักษาตัวต่อในโรงพยาบาล
บางครอบครัวสามีภรรยาถูกแยกกันรักษาคนละโรงพยาบาลตามสิทธิการรักษา
แล้ววันหนึ่งสามีได้ออกจากโรงพยาบาล
ขณะที่ทราบว่าภรรยานั้นจากไปแล้วอย่างไม่มีวันกลับ
โหดร้ายไหมฮะ โควิด สิบเก้า มันโหดร้ายกับทุกครอบครัว อืม
อย่างครอบครัวของอาเป็ดเชิญยิ้ม
อาเป็ดบอกว่าเสียใจที่สุดในชีวิตที่ไม่มีโอกาสได้ลาคุณแม่
เพราะคุณแม่เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ครับ
เป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ที่สุดของนักแสดงตลกอาวุโสอาเป็ดเชิญยิ้ม
ที่สูญเสียคุณแม่วิจิตรโพวิจิตรหลังจากท่านติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ในวัยแปดสิบเก้าปีนะฮะอีกทั้งคุณพ่ออายุเก้าสิบสี่ ค่ะ
ท่านก็ติดโควิดรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเช่นกัน
หลังจากคุณแม่เสียชีวิตอาเป็ดเชิญยิ้มนะครับ
โพสต์ภาพวันของคุณแม่รวมทั้งภาพของครอบครัว
เขียนข้อความบางตอน บอกว่า พรวันเกิดของแม่ที่อวยพรครั้งสุดท้าย
เมื่อวันที่แปดมิถุนายนที่ผ่านมา
เป็ด ลูกอายุครบ หกสิบเจ็ด ปีแล้วนะลูก ปีนี้แม่ขอให้มีความสุขความเจริญนะลูกนะ
ไม่เจ็บไม่ป่วยนะลูก ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย
ต่อไปจะไม่ได้ยินเสียงแม่อีกแล้ว ผมรักแม่นะครับ
ขอให้แม่ไปเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์อยากกราบเท้าครับแม่
อยากเช็ดเท้าให้แม่อยากหอมแก้มแม่เหมือนที่เคยหอมก็ทำไม่ได้
และทำไม่ได้แม้กระทั่งจะมองหน้าแม่
มันเป็นโรคที่หดร้ายเหลือเกินผมรักแม่รักแม่นะครับ
จากใจอาเป็ดเชิญยิ้มถึงคุณแม่ฮะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปพูดคุยกับคุณธัญญาโพวิจิตรหรืออาเป็ดเชิญยิ้มนี่แหละที่สูญเสียคุณแม่ไป
โดยไม่ได้ล่ำไม่ได้ลากันหรือแม้กระทั่งนะฮะ
ได้ทำหน้าที่ของลูกในโอกาสสุดท้ายของคุณแม่
เป็ดเล่าบอกว่าคุณแม่กับคุณพ่อติดเชื้อโควิดจากคนใช้ที่บ้าน
เป็นคนใช้ของน้องสาวอีกคนนึงกระทั่งพาพ่อกับแม่เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชนย่านพระรามเก้านะครับ
คุณแม่ท่านมีโรคประจำตัวหลายอย่าง
แต่คุณพ่อเนี่ยไม่มีโรคประจำตัว
ตลอดเวลาที่เข้ารักษาตัวก็วิดีโอคอลคุยกับคุณแม่ทุกวันสอบถามอาการเป็นห่วงท่าน
นี่คือภาพนะฮะ ครบรอบวันเกิดที่ผมอ่านข้อความไปเมื่อสักครู่นี้นี่แหละครับมันสะเทือนใจตรงนี้แหละ
กระทั่งวันที่สี่ที่ห้าที่คุณแม่เข้าโรงพยาบาลก่อนที่คุณแม่จะเสียชีวิต
จึงไม่ได้คุยกับคุณแม่ แต่คุณหมอก็โทรมาเล่าอาการของแม่ทุกวัน กระทั่งช่วงค่ำของ ยี่สิบเก้า มิถุนายนคุณแม่ทรุดฮะทรุดมากด้วย
หมอโทรศัพท์มาหาทุกชั่วโมงเพื่อแจ้งอาการของคุณแม่แล้วก็สอบถามความสมัครใจถึงการปั๊มหัวใจคุณต้นคุณปุ้ย
เพื่อจะรักษาชีวิตของคุณแม่ไว้ตอนแรกก็ให้ปั๊มอยู่แต่สุดท้ายคุณเป็ดอาเป็ดกลัวคุณแม่ทรมานมากไปกว่านี้จึงขอให้คุณหมอยุติการยื้อชีวิตของคุณแม่
ฮะ อาเป็ดนะครับ ร้องไห้นะฮะอย่างไม่อายใครเลยนะครับให้สัมภาษณ์กับทางไทยรัฐทีวีนะฮะจริงๆอยากจะล้างเท้าให้คุณแม่เช็ดตัวให้คุณแม่ในวันที่คุณแม่จากไปครับ
กลัวแม่จะเจ็บมากขึ้นแล้วก็ปล่อยแม่ไปสบาย
สายแม่โทรมาแล้ว
เป็ดนะลูก หกสิบเจ็ดปีแล้วนะลูกนะ
ขอให้ลูกเจริญรุ่งเรืองนะลูกนะ
ขอให้ลูกแข็งแรงนะลูกนะ
ครั้งหลังสุดคือการอวยพรวันเกิด
ปีหน้าก็ไม่มีอีกแล้วไม่ได้ยินเสียงนี้อีกแล้ว
ผมนี่คิดว่าไม่ได้มีความหวังว่าต้องหายแน่
คือขอให้หายจากโควิดไว้ก่อน
ใช่ไหมว่าแม่จะอายุเพราะว่าแม่อายุเรียกเก้าสิบ
ก็ถือว่าเขาอยู่หมดคุ้มแล้วในชีวิตเขา
พ่อเขาอยู่มาคุ้มเลยในชีวิตเขา
แต่ขอให้ผ่านโควิดให้ผมทำหน้าที่ลูก
ลูกผมต้องการทำหน้าที่ลูก
ผมจะเช็ดเท้าให้แม่ผมไม่มีโอกาสได้เช็ดเท้าให้แม่
ผมจะกอดแม่ผมไม่มีโอกาส
ผมจะเช็ดหน้าให้แม่ผมก็ไม่มีโอกาสทำ
มันสิ่งที่ผมเสียใจที่ผมเสียใจมากที่สุด

ผมไม่มีโอกาสได้ตอบแทนแม่ผมเลย
ในสิ่งที่วันที่ท่านจากผมไปเนี่ย
เป็นไง ไม่ใช่แค่เปิดใจ อืม
เปิดหมดสุดหัวจิตหัวใจรักของคุณเป็ดที่รักคุณแม่

แต่ยังต้องให้ออกซิเจนอยู่
เพราะว่าคุณพ่อยังมีอาการเหนื่อยเล็กน้อย
สำหรับร่างของคุณแม่วิจิตรนะครับ
จะทำพิธีชาปนกิจที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขน

หลังจากนั้นจะนำกระดูกของคุณแม่เนี่ย
สวดอภิษฐรรมเป็นเวลาสามวัน

แม่ผมเนี่ยก็อยู่กรุงเทพมหานครนะครับ

ผมยังไม่อยากไม่กล้าไปหาท่านเลย

เราไปรับเชื้อตอนไหนคือคุณแม่ผมเป็นมะเร็ง

นี่ครับดูข่าวแล้วย้อนดูตัว

ที่กลับไปบ้านก็พาไปติดคนแก่

อย่าให้คนแก่คนที่มีโรคประจำตัว